คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ที่กรณีที่น้องมาร์คเด็กผู้ชายอายุ สิบสาม ปีนะครับ
ไปลากแหกับลุงนะครับในบ่อทรายข้างลำห้วย
แล้วปรากฏว่าพลัดตกหายไปทั้งคู่กู้ภัยนะครับ
ระดมค้นหาเจอร่างของลุงก่อนแล้วหลังจากนั้นหากันอีกสามวัน
หากันอีกสามวันวันนี้ วันนี้เจอร่างน้องมาร์คแล้วครับ
กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านวะนะ ผู้ใหญ่บ้านเสื้อเทา
นี่คือ เสียงร้องไห้จากแม่ของน้องมาร์คฮะเมื่อรู้ว่าเจอศพน้องมาร์คแล้ว
เด็กชายปียพงศ์พันแตงอายุสิบสามปี
ร่างของน้องนะครับไปอยู่ท้ายเขื่อนกระเสียว
ที่ตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
แม่กับญาติร้องไห้แทบขาดใจ

น้องม้ากับลุงคือนายพานุมาตรทองสุดอายุสามสิบเจ็ดปี
เกิดอุบัติเหตุพลัดตกจมน้ำไปทั้งคู่
ตอนที่ไปลากแหหาปลา
ในบ่อทรายข้างลำห้วยหมู่บ้านทุ่งใหญ่ตะบนวังคัน

มีชาวบ้านพยายามช่วยเหลือนะครับแต่ตอนนั้นก็ช่วยไม่ทัน
คืนวันเดียวกันเจอลุงก่อน
ชุดประดาน้ำจากมูลนิธิร่วมกับตันยู
และมูลนิธิพิทักการจังหวัดกาญจนบุรีเจ็ดสิบคนเจ็ดสิบนายด้วยกันนะฮะ
มาร่วมกันค้นหาแบ่งเป็นชุดชุดละสี่นาย
คือไปเจออุปสรรคนะครับใต้น้ำที่ค่อนข้างจะอันตราย
คุณผู้ชมดูนะครับมันกว้างใหญ่แค่ไหนนะฮะ
เนื่องจากฝนตกหนักตลอดเวลาด้วยน้ำป่าก็ไหลมาสมทบในลำห้วย
น้ำแรงทีเดียวจนมาค้นพบเจอร่างของน้องมาร์คในวันนี้
ญาติของน้องมาร์คเล่าบอกว่าพยายามทำทุกวิถีทางนะ
หาหมอดูก็หานะครับจนเชื่อว่าจะต้องพบร่างของน้องมาร์คในที่สุดฮะ
ครับนายสลาวุฒิขันดีนะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการ
เฉพาะกิจส่วนกลางเปิดเผยบอกว่ากระแสน้ำเนี่ยไม่แรงนะฮะไม่อันตราย
ประดาน้ำใช้เวลายี่สิบนาทีก็เจอศพของน้องมาร์คจมลึกอยู่สามเมตร
ในลักษณะนอนคว่ำหน้าห่างจากจุดที่หายไปเจ็ดร้อยเมตรนะครับ
ญาติก็ยืนยันศพว่าเป็นศพของน้องมาร์คจริงนะครับก็เลยยุติการค้นหาในที่สุดครับ